คุณผู้ชมคะตรวจสอบเรื่องสภาพอากาศหน่อยค่ะ
ด้านหลังนี่อะไรฟ้ามืดดำธมินซัดพายุฝนถล่ม

คือเขามีงานกองข้าวศรีราชาที่ชนบุรีใช่ไหม
เขาก็มาออกร้านกันแล้วก็กางตรงกลางเต็นท์
ปรากฏพายุฝนลมแรงมาก
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยต้องไปจับเสาเต็นท์เอาไว้
ครับ เอาอยู่หรือเปล่าลองดูค่ะ

ลำพังแค่จะเก็บร้านยังจะเก็บไม่ทันเลยพี่เบิร์ต
เมื่อวานนี้ผมกำลังอ่านข่าวเย็นไทยรัฐอยู่
พี่สารีแฟนรายการของเราเนี่ยทั้งข่าวเช้าข่าวเย็นเนี่ย

ขอขอหยุดการดูก่อนนะเพราะตอนนี้ศรีราชาฝนตกหนักมาก
แล้วดูสิคุณผู้ชมสภาพคือฟ้ามืดมาเลยนะ
แล้วลมแรงแบบโอ้โหพัดแรงจนแบบเต็นต์อะ
ปลิวกระพือกระพือแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าก็กลัวไง
บอกว่าเดี๋ยวเต็นต์จะปลิวข้าวของจะปลิวกระจาย
เอาทำยังไงล่ะจับเสาเต็นต์เอาไว้ก่อนค่ะ
อันนี้ กลัวพี่คนนี้เมื่อกี้ปีนปีนบันไดนะ

ใช่นี่คือในงานกองข้าวประจำปีของศรีราชาชนบุรีค่ะ
แหมลมมันมาแรงมากช่วงเย็นเมื่อวานนี้
พ่อค้าแม่ค้าเขามาตั้งร้านไงเตรียมจะขายของ
ก็ต้องจับเต็นต์ไม่ให้มันปลิวเนี่ยยึดเสาเต็นต์เอาไว้แบบนี้
แต่สุดท้ายเอาไม่อยู่ต้านไม่อยู่จริงค่ะ
ก็เลยต้องไปขนของแล้วก็หนีตายกันโอละหมานเลย
กลัวไงว่าเดี๋ยวแบบลมมันจะพัดจนข้าวของกระเด็น
หรือว่าพัดมาโดนตัวเดี๋ยวได้รับบาดเจ็บอีก
แล้วบางจุดหนูดูสิผ้าใบหลังคาเต็นต์น่ะ
ปลิวออกมานะตกขวางถนน
พอลมพายุมันสงบลงเนี่ย
ร้านค้าได้รับความเสียหายเพียบเลย
ข้าวของกระจัดกระจายเต็นต์พัง
โอ้โหดูสินคงสินค้าเปียกฝนไปหมดค่ะ
เจ้าของร้านข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณป้าน้อยพานสำริทบอกว่า
ข้าวของป้าเนี่ยได้รับความเสียหาย
ไก่ย่างน่ะป้าย่างไว้มันก็กระจายปลิวไปหมดเลย
ครกที่ป้าจะเตรียมไว้ตำส้มตำเชื่อไหมหนู
เอ้ยลมมันพัดแรงครกหล่นลงมาแตก
แล้วที่เสียหายหนักน่ะที่ไหนอะนี่คุณผู้ชมดูสิ

แล้วจะเก็บยังไงล่ะเนี่ยที่มันเป็นนวมนวมที่มันเป็นเบาะที่มันอะไรเก็บไม่ทันนะดิ
ไอ้ที่มันเป็นนวมเป็นเบาะที่พี่เบิร์ตว่าที่นอนพอฝนมันตกลงมาแล้วอะ
มันโดนน้ำไปหมดแล้วขายอะไรไม่ได้เลยเอาไปขายต่อไม่ได้ซื้อไหมอะดอม

แล้วไม่รู้ถ้าซื้อต่อมานี่ทุนจมนะเนี่ย ใช่ไงโต๊ะโต๊ะระเนระนาดแบบนี้หมดเลยอะค่ะ
ครับ วันนี้อีกวันหนึ่งนะที่เราเตือนให้เฝ้าระวังกัน
วันนี้ยี่สิบหก ใช่ไหม อ๋อถึง ยี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบหกใช่ ครับ อันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็นร้านค้าเป็นเต็นท์นะคุณ ฮะ